มากันที่จังหวัดกระบี่กันบ้างนะคะ
เกษตรกรในจังหวัดกระบี่ค่ะลงทุนสร้างโรงเรือนเลี้ยงชะมดค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการผลิตกาแฟขี้ชะมด
ที่ตอนนี้สามารถผลักดันให้เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอไปเรียบร้อยแล้ว
ภายใต้แบรนด์ที่มีชื่อว่ากาแฟลำทับค่ะ
มูลของเจ้าขี้ชะมดของของชะมดนี่แหละค่ะ
ที่เราเรียกกันว่าขี้ชะมดเนี่ยมันจะมีเมล็ดกาแฟอยู่ด้วยนะคะ
แล้วก็จะถูกนำไปตากแห้งก่อนจะนำไปผ่านกระบวนการต่าง
เพื่อนำมาผลิตขายเป็นกาแฟขี้ชะมด
ที่เราเห็นด้านล่างนี่แหละค่ะคือมูลของชะมด
เป็นก้อนเป็นเมล็ดกาแฟที่มันทานเข้าไปนั่นแหละ
เขาจะให้ชะมดทานเมล็ดกาแฟเข้าไป
แล้วก็กระเทาะเปลือกออกมาผ่านถ่ายออกมาเป็นมูล
คือมัน จะย่อยเปลือกของเมล็ด กาแฟใช่ไหม นั่นเองใช่
ถูกต้องค่ะนายพิสิทธิเพชรทองนะคะ
ผู้ผลิตกาแฟขี้ชะมดมานานกว่า ห้า ปี
เขาเล่าว่าเลี้ยงชะมดหรือว่าที่ภาษาใต้เรียกว่ามูสังไว้กว่าสามสิบตัวเลย
แล้วก็ปลูกกาแฟอยู่ในตำบลดินแดงอำเภอลำทับนะคะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกกาแฟใหญ่สุดในจังหวัดกระบี่ค่ะ
โดยหลังจากเรียนรู้แล้วก็ศึกษาการผลิตกาแฟตามที่ต่าง
ก็นำมาปรับใช้จนขณะนี้สามารถดึงดูดลูกค้าได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ
และหลังจากหน่วยงานต่างเข้ามาตรวจสอบกรรมวิธีการผลิตกาแฟขี้ชะมด
ก็สามารถผลักดันจนเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอลำทับด้วย
ภายใต้แบรนด์สินค้าชุมชนชื่อกาแฟลำทับ
มีสัญลักษณ์เป็นรูปช้างและก็มีถ้วยกาแฟอยู่บนหลัง
ซึ่งมีที่มาจากช้างเผือกเชือกแรกของในหลวงราชการที่เก้านี่แหละค่ะ
ซึ่งคล้องได้ในอำเภอลำทับนั่นเองนะคะ

ราบิก้าจะปลูกได้ทางภาคเหนือต้องปลูกสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณหกร้อยเมตรนะคะ
ส่วนการจำหน่ายนั้นดิฉันมีความรู้เรื่องนี้เหมือนกัน
เมล็ดกาแฟขี้ชะมดเนี่ยจะจำหน่ายได้ในราคากิโลกรัมละกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียว

ใช่คือชะมดตัวหนึ่งมีราคาสูงมากนะคะ
ชะมดกว่าสามสิบตัวต้องลงทุนเยอะพอสมควรเลย
ส่วนการขายแบบชงพร้อมดื่มคุณมาเดากันซิว่าราคาจะตกแก้วละเท่าไหร่
กาแฟเวลาผมดื่มผมทานเนี่ยนะก็จะประมาณแก้วละแก้วละถุงละสี่สิบห้าสิบบาท

แต่ว่าราคาแก้วนี้เนี่ยแก้วละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
แล้วก็ขณะนี้นะคะยังผลิตแบบเป็นแพ็ค

ก็คนรู้สึกว่ารู้จักกาแฟขี้ชะมดมากขึ้น
หลังจากที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เข้าใจว่ากาแฟขี้ชะมดคืออะไร
ผมจะเป็น ซองของฝากนะครับ
เป็นสี่ซองต่อหนึ่งแพ็คราคาห้าร้อยครับ

แก้วละเท่าไหร่นะสองร้อย ห้า สิบบาท สอง ร้อยห้าสิบบาท

กว่า ชะมดมันจะต้องกิน แล้วกว่าจะ กินกาแฟ ต้องสุกใช่ เดี๋ยวดิฉันเล่าให้ฟังก่อน
คือกาแฟเนี่ย บางคนคิดว่ามันปลูกง่ายนะ ทำไม
สังเกตว่าทำไมในประเทศไทยถึงมีการปลูกกาแฟกันน้อย
เนื่องจากว่ากาแฟต้นหนึ่งอะค่ะ
ใช้เวลาในการปลูกประมาณ สามถึงห้า ปีเราถึงจะได้ผลผลิต

ใช้เวลาปลูกนานแล้วตัวชะมดก็มีราคาหลายหมื่นบาทเลย
แล้วกาแฟขี้ชะมดก็เหมือนเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้านี่แหละ
เอาล่ะ ใครอยากไปลิ้มไป ลองกันคอกาแฟอย่าพลาดเลยทีเดียวอืม เป็นสินค้าโอท็อปค่ะ
แล้ว นายพิสิทธิ์นะคะบอกด้วยว่าการผลิตกาแฟขี้ชะมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เนื่องจากชะมดเขาจะเลือกกินกาแฟที่ผลสุกดีจริงเท่านั้น
ก็คือผลสุกจะเป็นผลสีเหมือนสีแดงกำประมาณนี้นะคะ
อีกทั้งกระบวนการต่างในการผลิตต้องมีการทำอย่างพิถีพิถัน
กว่าจะได้กาแฟหนึ่งกิโลกรัมต้องใช้เวลานานมากอย่างที่ดิฉันบอกไป
และต้องรอเวลานานหลายเดือนจึงสามารถผลิตเป็นกาแฟที่มีรสชาติดีได้นั่นเองค่ะ
การผลิตกาแฟนี่ยากนะคุณไม่ใช่เรื่องง่าย นะ อืม มันก็ ฟังดู แปลกๆนะ

คือก็มันเป็นการเพิ่มมูลค่าอย่างที่ดิฉันบอกแหละว่า
ชะมดเนี่ยเขาจะให้ทานเฉพาะเมล็ดกาแฟเท่านั้นไม่ให้ทานอาหารอื่น
แล้วก็จะได้ถ่ายออกมาแล้วก็คัดแยกเฉพาะเมล็ดกาแฟเท่านั้น
นะใครชื่นชอบก็ต้องไปลองชิมเพราะเขาบอกว่ารสชาติดี